ชื่อว่ารถเมไฟฟ้าควายทองค่ะ
คือมันบึกบึนเหมือนเจ้าควายกระบือเนี่ยนะ
แถมเป็นควายทองโอ้โหเป็นสัตว์มงคลเลย
ใช่แล้วและที่สำคัญนะคะงานนี้มาแปลกมากเลย
เพราะว่าเปิดตัวรถควายทองคันนี้ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ
และก็ได้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสชื่อดังอย่างท่านเจ้าคุณทงชัย
จำได้ไหมคือใคร ท่านนี้ชื่อดังเลย
ผ้ายันเลสเตอร์ที่เขามีชื่อเสียงไงช่วยบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เลสเตอร์
คว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกแบบสุดเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลที่แล้ว
ท่านเจ้าคุณทงชัยก็มาเจิมรถคันนี้ให้เลย
ติดตามกันค่ะจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
พระพรหมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณทงชัย
เจิมควายทอง รถเมล์ไฟฟ้าที่ประกอบในบ้านเรา
คันใหญ่ดีไซน์ทันสมัยเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
เสร็จแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้มียอดสั่งซื้อมากๆ
ชื่อเสียงดังยิ่งใหญ่
ให้สมกับแบรนด์รถเมล์ไฟฟ้าคันแรกสัญชาติไทยค่ะ
ไปดูในห้องโดยสารของรถไฟฟ้าควายทองกันค่ะ
ภายในกว้างขวางมีกล้องวงจรปิดแยกคนขับออกเป็นสัดส่วน
โดยนำเทคโนโลยีมาจากสหรัฐอเมริกา
ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไททาเนต
ที่มีสมรรถนะสูงประหยัดพลังงาน
ใช้ระยะเวลาชาร์จแบบรวดเร็วหรือ Quick Charge สิบถึงสิบห้า นาที
ความจุขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
อายุการใช้งาน สิบสอง ปี ชาร์จราว สามหมื่นห้าพัน ครั้ง
รับน้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบ คน และรองรับระบบตั๋วร่วมด้วย
สนุนราคาคันละ สิบห้า ล้านบาท
เจ้าของบริษัทก็ใช้นามสกุลควายทองนะคะ
ซึ่งบอกว่ารถคันนี้ทันสมัยไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
เมื่อสามปีที่แล้วผมไปสหรัฐอเมริกา
ก็นำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้
เอามาแล้วก็ทำโปรโตไทป์หนึ่งคัน

คือหัวใจของเราเนี่ยหัวใจของแบตเตอรี่
หัวใจไฟรถเมย์ไฟฟ้าอยู่ที่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ถ้าทั่วไปที่ใช้กันอยู่เนี่ย
เขาต้องสองสามปีต้องเปลี่ยนรอบหนึ่ง
แต่ของควายทองเนี่ยเราคัดสรรจากอเมริกาเข้ามา
ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ได้ สิบสอง ปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้รถเมย์นี่
ค่ารถเมย์ประมาณยี่สิบบาท ต่อหนึ่งสาย
เราหกปีก็สามารถคืนทุนได้แล้ว
ควายทองมียอดสั่งซื้อแล้วสองร้อยคัน

ใช้รถเมย์แบบฟรีแลกกับสัมปทานการเดินรถ สิบ ปี
คิดค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน

จัดซื้อรถเมล์ไฟฟ้าของขสมกด้วยค่ะ
ในระหว่างที่เรารอภาครัฐพิจารณาก็อาจจะได้ทดลอง

เนื่องจากควายทองจะทำตลาดในกลุ่มโรงพยาบาล มหาวิทยาลัย สนามบิน
รวมทั้งจำหน่ายผ่านตัวแทนเพื่อใช้ในการพาณิชย์ทั่วไป
หรือรถรับส่งพนักงานตามโรงงาน
หรือหน่วยงานราชการต่างด้วยค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน
บ่รวยเพราะควายขอ